ต่อนะคะต้องบอกว่าเมื่ออาชญากรทางโลกโซเชียล
มันไม่หยุดคุกคามใช้คำนี้เลย

ลิต้าเจนเซ่นนะคะนรงเดชโอ้โห
นามสกุลสองท่อนอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ

วันนี้ค่ะก็เลยบุกไปที่ปทเลยค่ะ

หลักฐานร้องทุกข์นะคะเอาผิดทางอาญากับเพจต่าง

ตัดต่อภาพลามกอนาจารย์มากว่า สาม ปี
ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะเกิดมาเรื้อรังยาวนานมากนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลิต้าก็ต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะ
ที่สำคัญค่ะทำเพื่อลูกน้อยที่กำลังจะคลอดเดือนมีนาคมปีหน้าคุณผู้ชม
ซึ่งถึงแม้ท้องจะเล็กมากนะคะดูเห็นไหมเหมือนไม่ท้องเลย

ต้าบอกว่าลิต้าน้ำหนักเพิ่มมาแค่เจ็ดกิโลค่ะ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าลูกแข็งแรงมากนะคะ

ลิต้าบอกว่าขออุบไว้ก่อนละกันนะคะพี่เดี๋ยวมี baby shower เดือนมกราคม

มันแย่มากในความรู้สึกผู้หญิงคนนึงที่กำลังจะมีน้องด้วย
ใครก็ตามถ้าเกิดเจอเรื่องแบบนี้เอารูปเราไปตัดต่อแบบนี้ก็ไม่มีใครรับได้อยู่แล้ว
ก็กังวลค่ะก็แอบไปปรึกษาคุณหมอหลายรอบว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นท้องใหญ่ทำไมของลิต้าท้องเล็ก
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าลูกแข็งแรงได้มาตรฐานทุกอย่าง

ก็ไปลุ้นอยู่ว่าลิต้าสวยขึ้นลูกสาวหรือเปล่า
ดิฉันว่าลูกสาวไหมพี่แจ๊คว่าอะไร?

แล้วก็เตือนเลยนะคะคนที่ไปตัดต่อภาพอนาจารย์ลามกใส่เธอเนี่ย

เอาจริงด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ
ของดาราที่แบบถูกคุกคามมานานหลายปี

เพราะตอนนี้ก็ใครที่คอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้ก็
ต้องระมัดระวังกันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชม